มีเหตุไฟไหม้บ้านของคุณตาคุณยายสองคนนะครับ
อายุเจ็ดสิบเจ็ดกับเจ็ดสิบหกแล้วที่อุดรธานี
มันก็น่าเศร้ามากนะครับแล้วก็ให้แง่คิดหลายอย่างเหมือนกันนะครับ
คือเพลิงที่ไหม้บ้านคุณตาคุณยายทั้งสองคนนี้เนี่ย
คือไหม้จนวอดหมดเลยอะ นอกจากทรัพย์สินเครื่องใช้ข้าวของต่างนานาแล้ว
มีเงินสดด้วยโอ้ร่วมสองแสนค่ะ
คือลูกบอกว่าบอกพ่อกับแม่นานแล้วบอกไอ้เงินสดที่มีที่เก็บได้เนี่ย
ไปฝากแบงค์เถอะ แต่บางทีคนเท่าคนแก่เนอะ
ก็ชอบเก็บเงินไว้ที่บ้านไง มันไม่เหมือนเห็นเงินไงใช่ไหม
รู้สึกว่าฝากแบงค์ไม่เหมือนเห็นเงินอยู่ตรงหน้า
หรือว่าอุ่นใจกว่าถ้าเราเก็บไว้ตรงไหนเนี่ยนี่ไฟไหม้หมดเลยฮะ
อืมแล้วที่สำคัญคือสาเหตุของเพลิงไหม้ก็คือคุณตา
ตาอายุเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยจุดไฟเผาขยะ ลมมันพัด
ย้อนเปลวไฟลอยเข้ามาติดหลังคาของบ้านที่เป็นย่าคา นะ
แล้วก็ลุกไหม้อย่างรวดเร็วมอดหมดทั้งหลัง ค่ะ
เป็นบ้านที่ไม่มีเลขที่นะครับอยู่ที่บ้านหัวคูเขตเทศบาลตะบนบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวฮะยกพื้นสูงประมาณหนึ่งเมตร
มุงด้วยย่าคาคล้ายกับกระท่อมนามันก็เลยเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
เจ้าของบ้านก็คือคุณตาบุญสมตุลท่ออายุเจ็ดสิบเจ็ด
ส่วนภรรยาชื่อว่าคุณยายคำพันธ์อายุเจ็ดสิบหก
ก็ทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากยืนมองบ้านที่ถูกไฟไหม้
เสียหายหมดทั้งหลัง ก็ด้วยความเศร้าแล้วฮะ
ให้การกับตำรวจบอกว่าอยู่บ้านนี้กันสองคน
ลูกหลานเขาก็แยกย้ายกันไปมีครอบครัว
ไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพก็ไปมีบ้านอยู่ที่อื่นกัน
ก่อนเกิดเหตุคุณตาบุญสมจุดไฟเผาขยะ
ห่างจากหน้าบ้านแค่สามเมตร แล้วก็ยืนดูอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ
แต่ทีเนี้ยอยู่อยู่ลมมันเปลี่ยนทิศฮะค่ะ
ไฟมันลุกไหม้โหมเข้ามาแล้วก็พุ่งเข้าไปนู่นเลยครับ
หลังคาบ้าน ซึ่งเป็นย่าคา มันก็ยิ่งพลึบเลยทีนี้ไฟ
รวดเร็วเลยลมแรงด้วยดับไฟไม่ได้ฮะ
ไม่รู้จะดับยังไงคุณตากับคุณยายบอกเผาวอดทั้งหลัง
เพิงหยา บ้านมุงหยา เก้าหมื่น เก้าพัน ทองสองสลึงจ้า ไอ้ที่อยู่ในกองเพลิงเนาะ
เงินแสนนั่นเหลือเก้าหมื่นบ่
รวมแล้วร่วมสองแสนค่ะนะไม่น้อยนะเงินสดกับทองคำเนี่ยนะ
ถูกเผาวอดหมดเหลือแค่เนี่ยฮะแค่เสื้อผ้าที่ติดตัวเนี่ย
นายสายันตุลท่อลูกชายของคุณตาคุณยายบอกว่าพ่อกับแม่อยู่ที่บ้านหลังนี้มาหลายปีแล้ว
วันนี้ก็เหลือแค่ซากต่อตะโกของเสาบ้าน กับซากของสิ่งของเครื่องใช้ที่ถูกเผาเสียหายทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้า
วันเกิดเหตุตัวเองไปทำงานรับจ้างอยู่พอรู้ข่าวรีบกลับมาที่บ้านพบว่าไฟไหม้วอดหมดแล้ว
ก็มีเพียงแค่พ่อกับแม่สองคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุตอนที่มาถึง
แกเผา เผาเผาขยะ อยู่หลังอยู่หลังอยู่หน้าบ้านครับ อยู่หน้าอยู่หน้าบ้าน
แล้วมันก็ห่างจากบ้านอยู่ครับ ไม่รู้มันอาจจะมีลมหรืออะไร
แกไม่รู้ไฟมัน อาจจะอุ้มมาใส่เพราะว่าตรงบ้านมันจะมี
มันจะมีย่าด้วยครับมันต้องลุก แรงเหรอ
ไฟถึงจะไหม้ขนาดนี้ครับ เกือบจะมาถึงบ้านได้ครับ
จะมีลมไม่ได้คิดถึงตังค์เลยครับ เออได้ยินได้
ได้ยินว่าแกไปเอาอุ้มเอาทีวีมาอุ้มอุ้มมาทำไมทีวีไฟไหม้แล้ว
คงจะลืม ลืมแล้วผู้เท่าเนอะ อืม

ก็ลูกชายบอกว่าเคยบอกแม่แล้วนะบอกไอ้เนี่ยเงินทองอะไรที่มีเนี่ยเอาไปฝากแบงค์ดีกว่า
แม่ก็บอกเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปก็ไม่ไปสักทีนึง
แล้วก็มาเกิดเหตุวันนี้นะครับทางฝ่ายปกครองสำนักประหลัดเทศบาลบ้านผือที่อุดรธานี
ไปลงลงพื้นที่ไปตรวจสอบดูความเสียหายที่เกิดเหตุแล้วนะฮะ ค่ะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวก็จะหาทางมีอะไรที่จะช่วยเหลือคุณตาคุณยายสองคนนี้ได้
ก็ให้แง่คิดหลายอย่างเรื่องการเผาขยกเผาขยะอะไรใกล้บ้านเนี่ย
ทรัพย์สินต่างที่เก็บไว้ที่บ้านอันนี้ก็ต้องระวังให้ดี นะครับ จริงค่ะ